ในที่สุดคนร้ายที่ก่อเหตุตระเวน

ตำรวจตามไปรวบตัวได้ถึงจังหวัดอุบลราชธานี

ถูกควบคุมตัวมาแถลงข่าวการจับกลุ่ม
สาธิตวิธีการก่อเหตุด้วยความช่ำชอง

ติดตามจับกลุ่มได้ที่จังหวัดอุบลราชธานี

พันแล้วก็สอง ไผ่หันด้านนี้ไผ่ อ่าดีดีดีดี ยื่นใหม่ ไม่ได้ไม่ได้เลือกเลยครับแค่ว่า เพื่อนสี่พันเหรอครับ เจอคันไหน

ไปขโมยเราเลือกเวลายังไง ไม่ได้เลือกนะครับพี่คือมันไม่
นายชนะชนหารือไทยสารทองผู้ต้องหา
จนมุมด้วยหลักฐานรับสารภาพว่า
ก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้ง

แต่เมื่อใดที่สบโอกาสก็พร้อมลงมือทันที
จากนั้นนำล้อแม็กซ์ไปขายให้กับเพื่อน
ที่เปิดร้านป่ายางในจังหวัดสระบุรี
ในราคาล้อละ สองพันถึงหกพัน บาท
และอ้างว่านำเงินที่ได้ไปทำบุญและใช้จ่ายส่วนตัว
คดีนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม

ถูกคนร้ายตะเวนลักล้อแม็กซ์พร้อมยางรถยนต์
หก ครั้งในพื้นที่ปฐุมธานี
แบ่งเป็นสพครองหลวงสามครั้ง
สพประตูน้ำจุลาลงกรสองครั้ง
และสพคูคศหนึ่งครั้ง
หลังก่อเหตุคนร้ายใช้รถยนต์ติดแผ่นป้ายทะเบียน

หลบหนีไปตามเส้นทางถนนผลโยธิน

คนร้ายคือนายชนะชนหารือไทย
นำล้อแม็กซ์ที่ขโมยได้ไปขายที่ร้านปะยาง

รับซื้อล้อแม็กซ์จากคนร้ายจริง
จึงตรวจยึดไว้และดำเนินคดีฐานรับของโจร
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาพบว่า
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน